พูดถึงนางงามค่ะนี่ก็นางงามเหมือนกันนะคะน้องมิเรียม
ตอนนี้เขาเป็นแฟนคุณเป้อารักษ์ชีวิตจริงนะคะ
เราก็เลยไปถามนะคะว่าจะมีโอกาสไหมคะที่จะได้มาร้องเพลงคู่กัน
เพราะว่ามีเรียมเนี่ยเคยขึ้นเวทีแล้วก็ร้องเพลงบนเวทีประกวดนางงามมาแล้วนะ

ซึ่งเราก็ไปถามคุณเป้อารักษ์นะคะเขาก็บอกว่าจริงแล้วทั้งคู่ก็สนใจเรื่องดนตรีนะคะ
โดยเฉพาะแนวเพลงของเป้อารักษ์ก็อย่างที่เคยฟังนะคะจะอินดี้หน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าภัยรอพอพริ้งมากเธออัดคลิปบ่อยคุณผู้ชม
เห็นเขาชอบแบบนี้นะคะก็เลยไปถามคุณเป้นะคะว่า
ถ้าสมมุติสมมุติจริงเป้อารักปั๊กอาเล่ของเรามาเจอกับน้องมีเรียมเนี่ย
จะได้มีโอกาสร้องเพลงด้วยกันหรือเปล่าค่ะ
เอาเป็นว่าเราไปฟังคำตอบจากคุณเป้อารักษ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เขาร้องเพลงเก่งมากแล้วก็พร้อมมากแต่ว่า

ผมก็ผมอยากโปรดิวส์ให้แต่ว่าผมรู้สึกว่าแนวทางของผมมัน
มันยังจบงานให้เขาได้ไม่ดีขนาดนั้นนะครับ

ผมทำส่งทำเดโมให้เขาเพื่อไปเพื่อไปต่อยอดครับ

คงไม่ครับ
มันยังไม่ให้น้องเขาได้มีโอกาสร้องของตัวเองดีกว่าครับ

แล้วก็ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงทำเดโมให้ได้ทั้งหมดครับ
ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นด้วยในช่วงเวลาที่ผ่านมา
วันหนึ่งเขาก็ต้องได้ออกงานเพลงของตัวเองแน่นอนครับ

เขาจะแบบหน้านิ่งตอบอื่นถามคำตอบคำ